วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุย

อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี

หาไม่เจอเดี๋ยวถามคนแถวนี้ละกันนะ
มีอยู่หนึ่งคนเพื่อรู้ทางค่ะ

ไปทางนู้นเหรอเอาไปแล้วเอาไปไปไปทางนู้นเหรอ

นี่ไงวัดขนอนเจอแล้วค่ะ

วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ชุมชนแห่งนี้
เพื่อที่จะมาเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม

แล้วจะเป็นอะไรตามดาวไปดูเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะมาถึงวัดทั้งที
ขออนุญาตไหว้พระขอพรกันก่อนนะคะ
ไหว้พระเอาเลิกเอาชัยอิ่มบุญกันแล้ว
ขยับต่อไปอีกนิดนึง

ท้องที่ตลาดชุมชนวัดขนอนกันค่ะ

ไม่มาเที่ยวที่ตลาดด่านขนอน

ต้องหาอะไรแปลกที่เป็นสูตรดั้งเดิมของที่นี่

เพราะว่าเคยได้ยินมาว่าถ้ามาที่นี่
ต้องเต้าหู้ดำ

ใช่ค่ะเป็นสูตรที่นี่มีเฉพาะที่โพธารามเท่านั้น

แล้วนะ เหนียว
บ ใช่ นุ่มนิ่ม นวลเนียน
คุณผู้ชมตอนนี้ดาวอยู่ที่พิพิธภัณฑ์
หนังใหญ่วัดขนอนบรรยากาศร่มรื่น
มากเลยนะคะเป็นลักษณะของบ้านเรือนไทย

เห็นว่าที่นี่มีหนังใหญ่โบราณโบราณ
ให้เราดูด้วยนะคะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ

นี้ประมาณสามเมตรสิบห้าเซนติเมตรครับ
เมตรสิบห้านี่เป็นแบบดั้งเดิมหรือว่าแกะใหม่คะครู ครับผม

แต่ใช้แบบจากหนังชุดเก่า

ใช้กี่คนครู อ่าสองคนเชิด
ก็เป็นกรณีพิเศษครับ พูดถึงเรื่องพิพิธภัณฑ์หน่อยละกันนะคะ ทั้งหมดที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์คือหนัง
ก็เป็นหนังใหญ่ชุดเก่าชุดแรกของพระขนง
ครูนำเสนอชุดไหนที่ยากที่สุดสวยที่สุด

สัดส่วนจะคล้ายกันแต่จะต่างกัน
เราจะเห็นจากลายตรงนี้พื้นหลังนี่เป็นต้นฉบับ
อายุเท่าไหร่คะ น่าจะอยู่ประมาณสักร้อยห้าสิบปีครับ
ปีนี่คือของจริงนะคุณผู้ชมของดั้งเดิมนะ
นารายทรงสุบรรณนะคะ อ่าครูชิ้นต่อไปค่ะ ครับผม
ตัวนี้เลยก็ได้ครับในลักษณะของตัวนี้คือที่ผมจะบอกก็คือ
อันนี้จะเป็นตัวนางที่แต่เราเรียกว่านางหน้าแขวะ
แวะก็คือการแกวะหนังออกมานะครับมันจะมีหน้าตัน
หน้าตันก็เอาง่ายเลยก็คือแบบนี้นี่คือหน้าตัน
ก็คือแกะเฉพาะลายที่เป็นจมูกเป็นตาเป็นคิ้ว
ครูคะทราบมาว่า มีหนังอยู่หนึ่งแบบที่ต้องใช้เวลาวันเดียว

เราเรียกว่าหนังครูหรือหนังเจ้าเป็นความเชื่อครับ
ก็จะใช้ หนึ่ง วัน เสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นตอกเชิดลงสี
ถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่ไม้คาบหรือไม้จับที่เอาไว้จับกัน
ค่ะ ทั้งหมดเลยทั้งแกะและลงสี ครับผม
เอาถามจริงคำว่าหนึ่งวันนี้คือต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงขั้นไม่ได้นอนเลยได้ไหมคะ
ถ้าไม่ไม่เสร็จจริงๆก็ต้องทำถึงขั้นนั้นนะครับ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อครับถ้าเกิดคนที่ลองทำไปแล้วเนี่ยคือทำไม่เสร็จเนี่ย
อาจจะเกิดสิ่งที่มันไม่ดีขึ้นกับตัวเอง
คุณผู้ชมคะการเดินทางมาที่วัดขนอนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
มาดูหนังใหญ่เต็มอิ่มมากค่ะวันนี้
แต่ว่าเทปหน้าเรายังไม่ไปไหนค่ะยังอยู่ที่วัดขนอน
เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมหนังใหญ่
แต่เราจะไปทำอะไรทำยังไงแล้วจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
รอดูกันนะคะเทปหน้าวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เหมือนเบาไปเลยอะ คุณสั่งหยุดก่อนค่ะ ไม่ออก อ้าวลงครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ